คุณผู้ชมครับไปดูเหตุพนักงานเก็บขยะเขตสายไหม
ไปพบกระเป๋าสะพายสีดำซุกไว้ในถังขยะนะครับ
ด้วยความสงสัยจึงเปิดดูก็เกิดเหตุสลด
เพราะว่าไปพบศพเด็กทารกเพศหญิงสภาพร่างกายครบสมบูรณ์นะครับ
ตำรวจโรงพักสายไหมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลที่ป่อเต็กตึง
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับอยู่ในซอยผลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง
ตรงข้ามกับตลาดนัดวัดเกาะสุวรรณรามเขตสายไหมกรุงเทพครับ
มีพนักงานเก็บขยะของสำนักงานเขตที่เป็นผู้พบศพเด็กทารกเป็นคนแรก
รอให้การกับตำรวจบอกว่าช่วงตีสามที่ผ่านมา
ปฏิบัติหน้าที่เก็บขยะตามปกติเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
ยกถังขยะเทใส่รถเห็นว่ามีกระเป๋าสะพายสีดำซ่อนอยู่ในถัง
ด้วยความสงสัยก็เลยนำออกมาเปิดดูปรากฏว่าตกใจครับ
เพราะว่าพบเป็นศพเด็กทารกเพศหญิงถูกห่อด้วยเสื้อยืดแขนยาวสีดำ
รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากจึงรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ด้านของเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้ซึ่งขายอยู่แถวนั้นนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนเปิดร้านขายน้ำเต้าหู้ตามปกติ
แล้วก็เพิ่งจะปิดร้านไปเมื่อ๕ทุ่ม
ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวก็ไม่พบว่ามีบุคคล

ทางตำรวจโรงพักสายไหมก็จะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็คงต้องเป็นช่วงตั้งแต่๕ทุ่มเป็นต้นไป
จนกระทั่งถึงเช้ามืดถึงตี๓นี้ด้วยนะครับ
แล้วก็จะต้องสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
เผื่อใครเห็นเหตุการณ์ติดตามหาตัวผู้นำศพเด็กมาทิ้ง
แล้วก็ส่งศพเด็กพิสูจน์หาสาเหตุการตายต่อไปนะครับ